โอ้โหวันนี้หลายความคิดเห็นมากค่ะครับประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเมืองหลวงของประเทศไทยภาษาอังกฤษ
จากคำว่าแบงคอกเป็นกรุงเทพมหานครแบบทับศัพท์
แต่จริงแล้วมีคำชี้แจงออกมานะคะว่าไม่ใช่เปลี่ยนเป็นการแก้ไขแค่สัญลักษณ์บางอย่างแค่นั้นเอง
แต่มาดูประเด็นนี้กันก่อนมันเริ่มต้นจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่างประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องกำหนดชื่อประเทศดินแดนเขตการปกครองและเมืองหลวงตามที่ราชบัณฑิตยสภาเสนอ
พบว่ามีการแก้ไขชื่อเมืองหลวงภาษาอังกฤษจากแบงคอกเป็นกรุงเทพมหานครภาษาอังกฤษนะคะ
ครับแต่คำว่าแบงคอกไปใส่วงเล็บเอาไว้ด้านหลังอย่างที่เห็นในภาพอืม
คนวิจารณ์เยอะมากเพราะคนสงสัยว่าเปลี่ยนทำไม เออ
ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยอย่างอื่นต้องเปลี่ยนตามไหมเช่นพาสปอร์ต อืม
อกสารที่เป็นหนังสือทางราชการครับสนามบินหรืออะไรหลายอย่างอะ
จะต้องเปลี่ยนไหมกลางดึกเมื่อคืนนี้เพจเฟซบุ๊ก
สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้โพสต์ข้อความชี้แจงแบบนี้นะคะ
กรุงเทพมหานครภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะใช้ได้ทั้งสองแบบ ครับ
ทั้งกรุงเทพมหานครเป็นภาษาอังกฤษแบบทับศัพท์และแบงคอกเหมือนเดิม
มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชาจากกระทรวงการต่างประเทศร่วมพิจารณาด้วยนะคะ
เพื่อให้ส่วนราชการนำการกำหนดชื่อประเทศดินแดนเขตการปกครองและเมืองหลวงดังกล่าว
ไปใช้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันและสอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน
และคอรมอเห็นชอบในหลักการก็จะอยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการตรวจสอบร่างกฎหมาย
และร่างอนุบัญญัติที่เสนอคณะรัฐมนตรีตรวจพิจารณาประกอบกับข้อสังเกตจากกระทรวงการต่างประเทศก่อนจะดำเนินการต่อไป
อันนี้คือคำชี้แจงถ้าฟังแบบนี้สาเหตุคือ
ให้เอาไปใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันในทางราชการและให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน
แต่ก็เกิดคำถามอยู่ดี ว่าแล้วทำไมจะต้องปรับล่ะ ครับ
ทางราชการที่ใช้อยู่เดิมมันมันมันไม่ดีตรงไหนมันผิดตรงไหน ใช้แบงคอกไม่ได้
เออแล้วมันจะให้สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบันมันคืออะไร อืม
ทีมข่าวของเราเลยไปถามความคิดเห็นมาเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
ส่วนตัวคิดว่าชื่อเดิมเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นชื่อแบบที่ชาวต่างชาติเขารู้จักเนาะแบบ Bangkok อะเป็นกรุงเทพอะเนาะแบบเขารู้จักชื่อนี้มานานแบบไปไหนไปไหนก็เออ Bangkok ไม่อิน Bangkok อะไรแบบเนี้ยครับ พอพอเปลี่ยนชื่อไปรู้สึกก็แบบไม่ไม่ค่อยชินเนาะแบบรู้สึกแบบชอบชื่อเดิมมากกว่าแบบเป็นชื่อที่แบบต่างชาติเขาแบบเข้าใจเข้าถึงเนาะแบบเออเนี่ย Bangkok อะไรแบบเนี้ยครับ

คนได้เตรียมตัวในการแบบว่าการที่จะเปลี่ยนชื่อจริงๆ เพราะว่าสมมติเวลาเป็น fight ต่างประเทศใช่ไหมครับ กลับมาอย่างเงี้ยบางทีแบบพวกฝรั่งหรือว่าพวกอะไรพวกคนต่างชาติเขาอาจจะไม่คุ้นกับคำนี้ เขาก็เลยอาจจะแบบว่าส่งผลกระทบต่อในเรื่องต่างๆ ก็มีทั้งด้วยและไม่เห็น
ประมาณนะครับถ้าเกิดยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทันทีเนี่ยก็น่าจะใช้ได้ไปก่อนนะ

เพราะว่าภาษาอังกฤษที่คำว่า Bangkok ยังใช้ได้เนี่ย
ก็คงใช้ไปก่อนครับไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ส่วนท่านที่อยู่จังหวัดอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมฮะ
กรุงเทพต้องถามผู้ว่ากทมด้วยฟังผู้ว่ากทมหน่อยนะฮะ
จริงมันก็ มันน่าจะไม่ได้ถือว่าเปลี่ยนชื่ออะไร
เพราะว่า ปกติก็กรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าฝรั่งมังค่าอาจจะเรียกยากนิดนึงเขาก็เรียก บางกอกแบงคอกอะไรก็
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวความเข้าใจกันได้อันไหนที่สื่อสารง่าย
ชื่อมันเป็นเพียงนามธรรมเท่านั้น
แบงคอกนี่มาจากบางกอกตั้งแต่สมัยโอ้ยอยุธยานู่นน่ะ
ใช่ไหมเขาก็เรียกกันเลยมาจนเป็นแบงคอกแบงคอกนะครับ
ทางรัฐบาลก็ยืนยันเหมือนที่เราเล่าให้ฟังนะฮะ
ก็เป็นลักษณะเหมือนกับที่ท่านเห็นที่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กรุงเทพมหานคร วงเล็บแบงคอก
ใช่ค่ะ จากเดิมเป็นกรุงเทพมหานคร อัฒภาค หรือเซมิโคลอน แบงคอก
ก็เลยชี้แจงมาว่ามันเปลี่ยนแค่เครื่องหมายอย่างเดียวแค่นั้น

ค่ะก็ถามต่อว่าถ้าเปลี่ยนแค่เครื่องหมายแล้วจะเปลี่ยนทำไม
ก็มีคำถามต่อเนื่องค่ะ
หรือว่าพรุ่งนี้เราต้องไปทานอะไรโจ๊กโจ๊กแบงคอกโจ๊กกรุงเทพมหานครไหม
กรุงเทพมหานคร University ดิฉันจบ Bangkok University ไง
ไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ยคนก็เลยพูดกันเยอะเลยนะฮะทุกผู้ชม